แต่ว่านอกจากที่น่านแล้วฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังทำให้มีน้ำเอิดท้นในหลายพื้นที่ในภาคเหนือนะครับ
ซึ่งก็ทำให้เกิดมีน้ำท่วมเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชน
อย่างเช่นที่พยาวนะครับระดับน้ำในแม่น้ำงึม
แล้วก็แม่น้ำยมก็ล้นตลิ่งทักทะลักท่วม
ส่งผลให้ชาวบ้านนั้นถูกน้ำพัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ

ตอนนี้ชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหาร่างนายนพรัชคันธเรศ
อายุ สามสิบเก้า ปีจังหวัดพยาวที่สูญหายไปกับกระแสน้ำ

และแม่น้ำยมล้นตลิ่งจนน้ำทะลักท่วมพื้นที่
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่
ใกล้กันก็มีรองเท้าตกอยู่หนึ่งข้าง
จากการสอบถามก็ทราบนะครับว่านายนพรัช

ขณะนี้ชาวบ้านได้ประสานชุดประดาน้ำ

และชุดกู้ภัยในพื้นที่เข้าช่วยค้นหาแล้ว
ส่วนนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ราชการจังหวัด
ก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าน้ำป่าไหลหลาก
ที่อำเภอปงพบว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบ
รวม ห้า ตำบลเดือดร้อนกว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือน

ส่วนที่อำเภอเชียงคำชาวบ้านได้รับผลกระทบ หก ตำบลเดือดร้อน สี่ร้อยห้า ครัวเรือน
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านเสียหายจำนวนมาก
สุประชัยบอกว่าขณะนี้ได้สั่งให้ศูนย์รับบริจาคสิ่งของ
รวมถึงตั้งศูนย์อำนวยการท้องถิ่นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะครับ
ส่วนที่จังหวัดตากครับระดับน้ำในแม่น้ำเมยเพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่อง
จากนี้ก็มีน้ำป่าจากภูเขาทะลักเข้าพื้นที่
จนเกิดหลุมลึกประมาณ สี่ เมตรบริเวณบ้านห้วยไม้แป้น

ขณะนี้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน
ที่อยู่ติดริมแม่น้ำเมยชายแดนไทยพม่า
และตามลำห้วยต่างเพิ่มความระมัดระวัง

และอาจจะเกิดอุทธกภัยจากน้ำป่าไหลหลากเพิ่ม

น้ำป่าจากห้วยแม่ถางตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวาง
ไหลเข้าท่วมในเขตบ้านเวียงทำให้ถนนขาด